ไปหาของอร่อยกันต่อที่พิษณุโลกบ้านผมเขาบอกว่าข้าวห่อใบบัวที่นี่ทีเด็ดเลยครับค่ะ
อะงั้นไปกันเลยเขาบอกว่ารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนกันด้วยนะครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้สู่วิถีพอเพียงตะบนหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่ตามกำนันไปเลยนะกำนันตะบนหัวรอนำแม่ทัพเป็นกลุ่มแม่บ้าน
อาชีพขนมไทยและอาหารพื้นถิ่นทำเมนูข้าวห่อใบบัวเป็นอาหารโบราณ
เป็นการเชิดชูอาหารไทยให้มีความสูงค่ามากยิ่งขึ้น
เขาบอกว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าคัดสรรเนี่ย
ของตลอดข่าวเราว่ากลุ่มแม่บ้านของชุมชนนะ
มารวมตัวกันทำข้าวห่อใบบัวข้าวคลุกกะปิห่อใบบัว
และเมนูโบราณหากินยากสุดรัดเนี่ยเขาบอกวัตถุดิบต่าง

ผัดผัดข้าวห่อใบบัวนี่ก่อน
แล้วบอกเลยนะในนั้นมีแต่พวกธัญพืชทั้งนั้น
เมื่อกี้มีแปะก๊วย อ่านี่นี่นี่นี่

เนี่ยผัดแบบผัดแบบพอประมาณนะ

ข้าวมันจะสุกแบบพอดีเปิดมาโอ้โหควันขโมง
มันน่าจะหอมมากเนอะเวลาเปิดห่อ

ดูดิ เห็นไหมเวลาเปิดเขาจะต้องแบบใช้มีดแบบกรีดออก กรีด

มันคล้ายแบบข้าวผัดแบบแปดเซียนอะไรอย่างนี้
อารมณ์ประมาณนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
มีความอร่อยแบบเฉพาะตัวและทางกลุ่มเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่า
หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนสนใจอยากจะสนับสนุนชุมชนแล้วก็ไปได้นะ
ไปติดต่อได้เลยนะหรือจะโทรไปสอบถามเพื่อที่จะทำออกมาเป็นมื้อกลางวัน
หรือช่วงพักเบรกของการประชุม จัดได้ จัดให้ได้หมดอุ๊ยเลิศเออ
ติดต่อเลย ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ห้า สาม สอง แปด เจ็ดนี่ฮะ
เมื่อกี้มีแหนมเห็ดด้วย มาก โอ้โห นี่น่าจะเป็นเครื่องเคียงพวก น้ำพริกกะปิ
แล้วเมื่อสักครู่หน้าขนมทงขนมเทียน น่ากินอะสั่งได้ค่ะ
เออมีโอกาสลองโทรไปสั่งดูพิศนุโลกของดี ฝากด้วยคุณชนะ
ฝากฝากผมทำไม ผมไม่ได้กลับบ้านไปนานแล้ว ฝากซื้อ
กลับลืม เอ้าสนุกสนานกันนะคุณผู้ชม